สวัสดีค่ะคุณผู้ชมใบตองและเศรษฐีป้ายแดง

ร้านจิ้มจุ่มที่สำคัญนะคะ

และยอดขายต่อเดือน
เดือนละ ห้า ล้านบาท
และที่นี่ก็คือจิ้มจุ่มยักษ์ลำลูกกา
สวนอาหารริมน้ำ

มีเมนูให้เลือกชิมเยอะแยะมากมายเลยล่ะครับ
แต่ไฮไลท์จะอยู่ที่ชุดจิ้มจุ่มขนาดยักษ์
บิ๊กบึ้มสมชื่อแบบนี้นี่แหละครับ
มีทั้งเนื้อหมูเนื้อวัว
อาหารทะเลให้กินกันแบบที่เรียกว่า
ชุดเดียวก็อิ่มจุกไปเลยล่ะครับคุณผู้ชม

ไปคุยกับพี่วินเจ้าของร้านกันเลยดีกว่าครับ
จิ้มจุ่มเงินล้านเนี่ยเพราะว่ารายได้ต่อเดือนเนี่ยห้าล้าน

โอ้โหห้าล้านนี่เราขายอะไรบ้างจิ้มจุ่มอย่างเดียวเลยเหรอ?
เฉพาะหมูก็เป็นตันเนื้อก็เป็นตัน

เมนูยักษ์ที่บอกใหญ่เนี่ยมันต้องใหญ่มากถูกไหม

ซึ่งเมนูถ้าเป็นเซตเราก็จะมีจิ้มจุ่มยักษ์ทศกัณฐ์

ปลาทับทิมปลากระพงมีครับผม

ไร่เหรอ สิบไร่จุได้ทั้งหมดราวๆประมาณเจ็ดร้อยคนครับ
ลานจอดรถสามไร่ สามไร่ โอ้โหจอดรถสามไร่
ทีเด็ดของร้านเราคืออะไรราชันทศกัณฐ์

แม่แค่คุยกันอย่างเดียวเนี่ย
ก็อาจจะไม่เห็นภาพสักเท่าไหร่นะครับ

ก็เลยต้องขอเข้าไปดูถึงในครัว

จานที่ว่ายักษ์เนี่ยมันจะใหญ่กันสักขนาดไหน
มาถึงขั้นตอนของการที่จะเตรียมจัดจาน

ใหญ่มากแล้วคือในหนึ่งจานนี้เราจะได้ส่วนไหนบ้าง

ชั้นสันคอสันนอกอาหารทะเล
ครบทุกอย่าง แน่นเลยอะโอเคเริ่มเลยจ้า ได้ครับผม

เพราะว่าเราต้องทำให้เป็นบล็อกรูปวง
ใช่ครับใช่ทุกแผ่นจะขนาดเท่ากัน

สันคอขนาดมันก็จะเท่ากันกับสามชั้นเลย

ส่วนอันนี้เป็นสัตว์นอก

แล้วความสไลด์เข้ากันทุกแผ่นทุกแผ่นเลยอะ

กำหนดมาตรฐานของน้ำหนักตัวแผ่นหมูไว้

แผ่นหมูเนี่ยเราจะใช้น้ำหนักอยู่ที่สิบเจ็ดกรัม

นอกจากเนื้อหมูที่พี่วินพิธีพิถัน

ที่พี่วินเขาใส่ใจคัดสรร

ไม่ว่าจะเป็นเนื้อน่องลายเนื้อหนอกเนื้อเสือร้องไห้
เนื้อลูกมะพร้าวและเนื้อพริกคานย่า

แต่ตอนนี้เราไปดูกันต่อดีกว่าครับว่า
จานยักษ์ใหญ่ขนาดนี้เนี่ย
เขาจะจัดของต่างลงจานแบบไหนกันล่ะครับเนี่ย
สไลด์เสร็จแล้วเนี่ยก็จะส่งต่อไปอีก station นึง
แต่เราเรียกว่า station จัดหน้าตา ค่ะ
ตกแต่งนั่นเอง ตกแต่งอะอย่างแรกเลยก็จะเป็นเต้าหู้ปลา
ลูกชิ้นปลา อุ้ยหมึกเป็นแบบ อันนี้ก็จะเป็นหมึกสาย
กุ้งใหญ่ด้วย กุ้งอันนี้ก็เป็นแมงกะพรุน
จานก็ใหญ่ให้ของก็เยอะแบบนี้
กว่าจะจัดจานเสร็จก็อีกสักพักเลยล่ะครับคุณผู้ชม
ก็ได้เวลาที่จะเผยเคล็ดลับการทำปลาร้าแจ่วบอง
สูตรพิเศษของพี่วินกันแล้วล่ะครับ
เผื่อว่าใครอยากได้ไปเป็นไอเดียทำเงิน
ก็เอาไปทำตามกันได้เลยครับ

เราใส่พริกลงไปก่อนโขกให้เข้ากันก่อน
พริกของเราที่เราเอาไปคั่วเนี่ยมันได้ความหอมของตัวพริก
เราใส่กระเทียมลงไปนะครับแล้วก็ตะไคร้ลงไป
เราจะใส่ของอะไรที่มันแหลกยากก่อนนะครับ

โดยปกติแล้วเราจะตำทีละห้ากิโล
แล้วเราก็จะมีพนักงานที่เอาไว้สำหรับตำเมนูนี้เฉพาะเหมือนกัน
ตัวสุดท้ายที่แหลกยากสุดก็เป็นขาครับ
หัวหอมนะครับ ใส่ลงไป
สุดท้ายครับตัวปลาร้าเนื้อปลาร้ากับน้ำซอสของเราที่สูตรลับเฉพาะของทางร้าน
สุดท้ายใบมะกรูด
และแล้วมันก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย

ปลาร้าแจ่วบองสูตรลับของพี่วินที่ลูกค้าติดใจถึงขั้นว่า
ขอแยกซื้อกลับบ้านกันเลยทีเดียว
แต่ทั้งเมนูนี้และจิ้มจุ่มยักษ์จะอร่อยขนาดไหน

และแขกรับเชิญพิเศษของเราพี่อันภูวนาศ
รอพิสูจน์กันอยู่แล้วล่ะครับ

เริ่มยังไงดีหนูไม่รู้จะไปทางไหนมันเยอะมากเลยอะ อันนี้เขาเรียกว่าชุดอะไร
มีมีชื่อไหมฮะ มีครับ ราชันทศกัณฐ์ครับ ปกติกี่คนหมดเนี่ย หกคนนะครับ ใบเต
คนเดียวจบ ใบตอง ทำไมล่ะชื่อนี้กำลังคิดเลยนะ มาแล้วก็อันนี้เป็นเมนูอะไร
เมนูมัชฉาสองหน้าทับทิม
อ๋อเหรอที่เราเรียกกันหอยโข่งมันเป็นอย่างนี้เองเหรอ ใช่

อันนี้คือปลานึ่งจิ้มแจ่วครับ

เปิดหม้อ

ฉันรู้สึกว่าฉันดูเป็นแบบนั่งสูงพับเพียบ
ด้วยแล้วก็รอทำไปนะ

อืมอืม ปลา

คือด้วยความที่สดของเนื้อปลาอร่อยมาก

นี่คือการกินหมูกระทะกับจิ้มจุ่มครั้งแรกในชีวิตพี่ จริงป่ะ

หมูสามชั้นมันเป็นอะไรที่ อร่อยมากครับ
แล้วหลังจากนี้ไงจ๊ะกินไม่หยุดเลย
เพิ่งรู้ว่าโง่มานาน อร่อย
นี่เอง นุ่มไหมครับ อยากแมงกะพรุนอะ

น โอ้โห

คือมันตัวใหญ่มันไม่เหนียวอะพี่วิน

สำหรับคนที่แบบชอบกินปลาร้าได้แต่ไม่ชอบกลิ่นแรงไม่ชอบความเป็นปลาร้าตุอะ
คืออยากจะบอกว่าปลานึ่งเนี่ยหลายคนนะคนไทยบางคนไม่ชอบกินปลาแล้วบางคนเยอะมากที่กลัวปลาเพราะว่าอาจจะเคยเจอปลาที่มันไม่สด

ใช่กลิ่นแบบไม่มีกลิ่นของความปลาเลยแล้วก็เนื้อแบบไม่ได้สุกจนกระด้างมันแบบมันยังมีความพอดีไปหมดนะแล้วก็มีเต้าเจี้ยวหรือแม้แต่น้ำจิ้มอื่นๆมาตัด

มากเลย ใช่ค่ะเดี๋ยวไม่
ไปตัดปีกจมูกหน่อยไหมทำไมจมูกบานอย่างนั้นนะ
จิ้มแล้วก็จุ่มจนแน่นท้องกันไปแล้วล่ะครับก็ได้เวลามาคุยเรื่องราวชีวิตของพี่วินกันบ้างเพราะกว่าจะมีอาณาจักรจิ้มจุ่มยักษ์ที่ใหญ่โตอย่างที่เห็นเนี่ยก็ต้องเริ่มต้นจากศูนย์ผ่านความลำบากมาไม่ใช่น้อยถึงขั้นว่าครั้งหนึ่งเคยไม่มีข้าวจะกินกันเลยล่ะครับ
ก็ลำบากตั้งแต่เด็ก เรียกว่าอดเป็นอาทิตย์กินหนึ่งมื้อหน้าที่หลักของเรา นะครับ ถ้าไม่ทำเราโดนตี ต้องแบ่งเบาภาระของแม่ทุกอย่าง ตั้งแต่ทำกับข้าว ตัดอ้อย ขุดมัน ก็ได้ร้อยมัดก็ได้ ห้าสิบบาท วันหนึ่งก็ ประมาณ สามร้อย มัด ก็ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แต่เลี้ยงทั้ง สาม ชีวิต จริงป่ะ ค่ะ อืม ค่ะอ่าเป็นค่าแรงอืมค่ะ
ใช้ชีวิตแบบนั้นคือตอนนั้นอยู่ปอะไร ประมาณปสองปปสอง นอนไม่มีพัดลมบ้านไม่มีไฟฟ้า หุงข้าวเตาฟืน ในขณะเดียวกันบ้านข้างๆเขามีไฟฟ้าใช้ เราไม่มีเงินจ่ายค่าไฟ แม่ก็เลยไม่เอาไฟฟ้าเข้ามาใช้ เด็กมาก เด็กมาก ค่ะ อ๋อ
มันมีจุดเปลี่ยนตอนที่เรียนจบป .หก บ้านแตก
คือคุณพ่อคุณแม่แยก แยกทางค่ะ
พอพอแยกทางกันเขาก็มีปัญหา
เช้าเมา เย็นเมา
พอเมาทุกอย่างก็ลงที่เรา

ทุกอย่างที่ใกล้มือ
สายไฟ มีด
กระทะเขียงหม้อตะหลิว

แบบกูไม่ใช่ลูกเขาใช่ไหมเขา

มันรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจมากกว่าว่า
ทำไมเราก็คนเหมือนกัน
ทำไมแค่ขอเงินไปกินขนมเนี่ย
สองสามบาทยังไม่ได้

หนีออกจากบ้าน

พอกลับบ้านไปเราก็กลัวโดนแม่ตี
หลังจากนั้นก็นอนป้ายรถเมย์ไงพี่

ก็คือไปช่วยในไซส์งานก่อสร้างตรงนั้น

อันนั้นก็คือจุดเริ่มต้นที่ได้งานทำ
ผ่านอะไรมาบ้างงานอะงานงาน
คัดไข่เบอร์ไก่ อ่า อ่าครับ
ทาสี ก่อสร้าง ทาสีก่อสร้าง
กรรมกรเด็กเสิร์ฟ

แต่ถึงแม้อดีตจะไม่ได้ราบรื่น

ที่คอยอยู่เคียงข้างตลอดเวลา
และยอมรับในตัวพี่วินได้
ไม่ว่าพี่วินจะเคยทำอาชีพอะไรมาก่อน

ภรรยาคู่ใจนั่นเองล่ะครับ

เขาเรียนอยู่ระดับไหน
เราก็ไม่กล้าบอกความจริงของเราไป

เอามาลงทุนขายของ

ก็คือขายที่ขายที่สะพานพุธ
ขายเสื้ออย่างเดียวมันก็ได้แค่นี้
ถ้าเกิดว่าเราไปหาอะไรอื่นทำ

บรรจวบเหมาะกับตลาด

พอเราได้มาเสร็จแล้วมานั่งคิดกับแฟน

ฝันว่ามีผู้ชาย

ตะโจมหัวสูงสูง

ในความฝันมันเห็นภาพแบบนั้นเลย

คือคนมารอต่อแถว

พอคิดถึงอาหารอีสานมันจะต้องมีอะไร

มันคือจุดเริ่มต้น

พอขายได้แค่ปีเดียวกว่า
ก็เจอสภาวะโควิด

ลองดูสักตั้งไหมทำร้านอาหารกัน

ถึงทุกวันนี้ก็คือเปิดมา
เกือบจะสองปีแล้ว
อย่างที่บอกว่าคู่นี้เขาร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา
แล้วเมื่อกี้บอกว่านอนร้องไห้ด้วยกันมาก็มี

ท้ายเลยว่า สาม
ว่าเขาจะไม่ทิ้งหนูอย่างนี้ อืม อืมครับ

แต่ว่าลึกวินก็กลัวแหละว่า
ถ้าสุดท้ายหนูทิ้งเลยแล้วเขาจะอยู่ยังไง

แม่ผมตายครอบครัวผมไม่มี

ผมก็แค่สัญญาได้อย่างเดียวก็คือผม ไม่นอกใจ จะไม่นอกใจ
แล้ว สิบสี่ ปีผมไม่เคยมีมือกู